นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีคุณผู้ชมครับ
แสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้กันมาหน่อยนะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวดัง

คุณแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่สะท้อนสังคมเหมือนกันนะ

ที่ผู้ใหญ่ก็ทำร้ายเด็ก

ถูกต้องแล้วมันก็มีประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะว่า

ประเด็นบอกว่าอาม่าเป็นผู้มีอุปการะคุณของโรงเรียน

จะเห็นผู้สูงอายุที่หลายคนเรียกว่าอาม่า
กำลังมีปากเสียงกับเด็กนักเรียนคนหนึ่งซึ่งตัวใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็อาม่าตบไปที่ใบหน้าเด็กอย่างแรง
จากนั้นเด็กนักเรียนสวนกลับจิกผมโขกไปที่โต๊ะ

แล้วก็มีครูมีผู้ปกครองที่อยู่ในเหตุการณ์

สักพักอาม่าฟื้นขึ้นมา

หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อแจ้งตำรวจนะฮะ
เป็นเหตุการณ์วุ่นวายมันเกิดขึ้นในโรงเรียนด้วยคุณ

ที่หลายคนจับตาก็คือหนึ่งการทำร้ายร่างกายกัน

ผู้ใหญ่ตบเด็กเด็กไม่ยอมเดี๋ยวนี้เด็กเอ๊ะทำไมไม่
คือเดี๋ยวนี้เหมือนยุคนี้คนความอดทนค่อนข้างต่ำมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมาเกิดเหตุการณ์ในโรงเรียนอีกนะฮะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบ
พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในโรงเรียนอสัมชันสมุทรปราการ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนแห่งนี้
ไปพูดคุยกับฝ่ายปกครองและคุณครูของโรงเรียน
ชี้แจงออกมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเมื่อช่วงเย็น
ของวันที่ สิบแปด ธันวาคม ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างที่
ผู้ปกครองและนักเรียนกลุ่มหนึ่งเขากำลังนั่งติวหนังสือ
อยู่ที่โต๊ะที่จัดไว้ให้หลังเลิกเรียนแล้วนะ
โดยที่อาม่าได้เดินผ่านมาแล้วก็คุยโทรศัพท์เสียงดังรบกวน

เขาบอกจากนั้นอาม่าเองก็ด่ากราดคนแถวนั้นเลยนะครับ
และทำให้นักเรียนกลุ่มดังกล่าวเกิดความไม่พอใจ
ที่อาม่ามาต่อว่าทีนี้ก็เกิดการเถียงกัน
ระหว่างกลุ่มของเด็กนักเรียน
ที่เป็นนักเรียนผู้ชายตัวอวบอ้วนเนี่ยนะ

จนกระทั่งคำสุดท้ายแหละอันนี้เห็นเพื่อนเขาเล่าให้ฟังนะ
เพื่อนของเด็กนักเรียนที่เหมือนอยู่ในเหตุการณ์
เขาเล่ากันแบบนี้บอกว่าป้านางคุยโทรศัพท์อยู่
เสร็จแล้วก็แบบดีก็อยู่โวยวาย
อยู่ดีก็โวยวายขึ้นมาด่านู่นด่านี่

ก็คือผู้ปกครองคู่หนึ่งที่เห็นในคลิปแหละ
เขาก็บอกป้าว่าทำไมพูดหยาบคายและพูดเสียงดัง

แล้วทีนี้นะฮะเด็กนักเรียนก็ลุกขึ้น
บอกว่าป้าอย่าพูดแบบนี้
ถ้าพูดแบบนี้ขออนุญาตให้ออกไปพูดข้างนอกได้ไหม

ทีนี้ป้าก็ด่าต่อเลยล่ะครับ
แล้วนางก็พูดขึ้นมาบอกว่า

เข้าข้างกันเหรอหมายถึงทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียนอะไรแถวนี้
เข้าข้างกันเหรอนะฮะ
แล้วทีนี้เด็กนักเรียนก็สวนกลับไปคำหนึ่ง

แต่เขาบอกพูดเบาแต่ป้าก็ขึ้นครับ
ก็เดินมาตบฉาดเด็กนักเรียน

ก็สวนกลับทันทีนะครับ

เกิดเรื่องตอนนี้ได้เรียกผู้ปกครองฝ่ายนักเรียน
ที่ตบอาม่ามาพูดคุยแล้ว

แนะนำให้หยุดเรียนชั่วคราว

ขอพักรักษาสภาพจิตใจก่อน
หลังจากนั้นจะมาสอบย้อนหลัง

เพราะเอาจริงน้องคนนี้เขาก็เป็นเด็กกิจกรรม
น้องนักเรียนคนนี้แล้วเวลามีเรื่องมากระทบ

มันอาจจะทำให้ไปโฟกัสกับการสอบได้ไม่เต็มที่

ทางโรงเรียนก็ชี้แจงออกมาบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ย

เพียงแค่ว่าเด็กและผู้ปกครอง
เขาประสงค์ที่จะขอพักตัวเองก่อน

ก็อนุญาตฟังทางโรงเรียนหน่อยครับ
ครับ

ให้พักการเรียนหรือไม่ให้สอบ

แต่ด้วยความประสงค์ของผู้ปกครอง

และเพื่อให้นักเรียนได้มีความพร้อมในการสอบ

การดังกล่าวมีการกระทบต่อจิตใจ

ก็มีการเข้ามาติดต่อกับทางโรงเรียน
แล้วก็ยอมรับว่ามีส่วนผิดที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

คือมารับหลานใช่ไหม
ก็อยากให้เรื่องนี้จบลงเหมือนกัน

คือหลานชายของอาม่าเอง
เรียนอยู่ที่มปลายก็รู้สึกอับอายเหมือนกัน

จนถึงกระทั่งอยากจะลาออกเลยนะ

ทำให้เสียชื่อเสียงของคนทุกคนที่เนี่ย

ใช่คือโรงเรียนเขาก็บอกแหละบอกว่า
ขอให้นักเรียนทุกคนลบคลิปจากนี้
แต่เอาจริงน้องนักเรียนในเรื่อง
เขาบอกว่าถ้าไม่มีคนมาโพสต์คลิปแบบนี้
ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเขาโดนอะไรบ้างเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะครับ
คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้โทรสอบถามน้องเอฟ
นามสมมุตินะ น้องเอฟซึ่งเป็นคู่กรณีของอาม่า
น้องเอฟยอมเปิดใจกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันที่ สิบแปด ธันวาคม
เวลาประมาณห้าโมงเย็นตอนนั้นนะน้องกำลังนั่งเคลียร์งาน
กับเพื่อนอยู่ตรงบริเวณสวนวิทยาศาสตร์

ทำให้ผู้ปกครองที่นั่งอยู่กับลูกโต๊ะข้างไม่พอใจ
เพราะต้องใช้สมาธิในการสอนหนังสือลูก
จนเกิดปากเสียงกับอาม่า

โดยตัวน้องเอฟเองเห็นว่าอาม่าใช้คำหยาบมากเกินไปแล้ว
จึงบอกอาม่าไปทำนองที่ว่าที่นี่คือโรงเรียนนะ
อย่าส่งเสียงดังและอย่าพูดคำหยาบ

ก็มีคำว่าพวกมึงเข้าข้างกันหรือไง
แล้วเด็กก็บอกกับอาม่าว่าสารแหน่
จนเกิดเหตุการณ์ตบกันขึ้นนะครับ
ฟังเสียงน้องเอฟหน่อยฮะ อาม่าเขาอะนั่งอยู่ข้างหลัง เสร็จปุ๊บเขาก็คุยโทรศัพท์ค่ะตอนแรกเขาคุยดีๆนะคะ แล้วจู่ๆเขาก็ตะโกนคำหยาบ
เสียงดังขึ้นมาค่ะแบบดังลั่นโรงเรียนหนูก็เลยหันไปบอกว่าอันนี้เดี๋ยวเปิดซาวที่หนูพูดไปเลยค่ะเขาแบบ เออคุณป้าค่ะ
ที่นี่สถานศึกษาเนอะถ้าเราใช้คำพูดหรือเสียงอะไรแบบนี้

ที่เขาบอกว่า อีนางนี่ด่ากูสารแน

คุณแม่หนูไปคุยกับทางโรงเรียนแล้วเขาแนะนำมาว่า

คือเขาให้แบบมาเยียวยาจิตใจหนู
คือน้องเอฟเขาก็จะติดใช้คำว่าค้าขานะฮะน้องเอฟ
เอฟเขาก็บอกว่าตอนที่พูดกับป้าเนี่ย
ก็พูดไปป้าคะถ้าป้าจะพูดแบบนี้
ขออนุญาตให้ออกไปพูดข้างนอกนะคะ
พอดีที่นี่อยู่ในโรงเรียนนะคะอะไรเนี่ย
เขาก็พูดกับป้าไปแบบนี้แล้วก็สารแนค่ะอะไรเนี่ย
เขาพูดไปเขาก็ไม่คิดว่าป้าจะโมโห
แต่ว่าตัวน้องเอฟเองเขาบอกเขาก็เสียใจ
เขาเสียใจเหมือนกันถ้าคิดย้อนไปได้เขาจะไม่ทำ

เอฟเองก็ขอโทษคุณป้าเขาก็บอกแหละว่าเรื่องมันก็แบบจบกันแล้ว
แต่ละฝ่ายก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเครื่องใคร ใช่นะครับ

แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองของเขาก็เครียดเหมือนกัน
แล้วก็เชื่อว่าฝั่งอาม่าก็เครียดหลานอาม่าก็เครียด
เพราะภาวะของอารมณ์นะฮะ
ตอนนี้โรงเรียนพยายามที่จะให้สองฝ่ายมาพูดคุยกัน

เขาบอกว่าต่างฝ่ายต่างก็ยังมีภาวะของอารมณ์อยู่
ทางโรงเรียนกะว่าเดี๋ยวสักหลังปีใหม่
จะมาพูดคุยกันมาเปิดใจมาเคลียร์กันนะครับ
จากนั้นทีมข่าวพยายามติดต่อกับทางอาม่าด้วย

แต่ว่าทางอาม่าเปลี่ยนชื่อไลน์พร้อมกับลบรูปภาพโปรไฟล์

แต่ว่าถ้าอากาศร้อนก็ให้เย็นด้วยเหมือนกันนะอารมณ์นะ